มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจก็ได้มีการสนที่กำลังกับปปศแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารนะคะ
ร่วมกันไปตรวจสอบแล้วก็ยึดทรัพย์เครือข่ายค้ายาเสพติดที่จังหวัดเชียงใหม่
ครั้งนี้เขาบอกว่าได้ของกลางมูลค่าเกือบ๑๗๐ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ก็พลตำรวจเอกสมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทษธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
พร้อมด้วยนายนรงรัตนานุกูลเลขาธิการปปศค่ะ
ทหารกองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่สามได้ร่วมกันเข้ายึดทรัพย์เครือข่ายนักค้ายาเสพติดทางภาคเหนือนะคะ
ซึ่งเป็นของนายสิริพฤษฉินว่าง หรือว่าเมจิโปะชาวเขาเผ่าลีซอ
ที่มีบ้านเดิมอยู่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ปัจจุบันเนี่ยเขามีบัตรประชาชนสวมชื่อคนไทยว่านายสุนันใจแก้วบ้านอยู่
จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้ายาเสพติดค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพย์สินคอนโดมิเนียมสองห้อง
อาคารพาณิชย์สองห้องในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
แล้วก็ยึดบ้านพักอาศัยในท้องที่อำเภอสันทราย
อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่จำนวนห้าหลัง
ตรวจยึดที่ดินจำนวน สามสิบ แปลงจำนวนทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไร่
ที่ดินไม่มีโฉนดอีกสองไร่
มูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้ทั้งหมดสี่สิบแปดรายการ
มูลค่าเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านแปดแสนบาทค่ะ

การยึดทรัพย์เครือข่ายนะคะยาเสพติดทางภาคเหนือรายนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นการตัดวงจรนักค้ายาเสพติดรายใหญ่อีกหนึ่งคดี
นำเงินจากการค้ายามาฟอกเงิน
อสังหาริมทรัพย์จำนวนไว้หลายพื้นที่ค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดกลุ่มนี้
มีทั้งถูกจับไปแล้วแล้วก็บางคนตอนนี้อยู่ระหว่างการออกหมายจับ
ถือว่าเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันระหว่างทหารตำรวจปปสได้มีการตัดทอนเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ได้อีกหนึ่งแก๊งค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผลงานของเจ้าหน้าที่นะคะทั้งฐานตำรวจแล้วก็ปปส.
ที่ร่วมกันกวาดล้างเรื่องของการปรับปรามยาเสพติดค่ะ ครับ